กร
กฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
น้องจูนสุกริตาสุภานินหญิงสาวผู้โชคร้าย
ถูกอดีตสามีร้อยตรีพานุพงษ์เจริญศรีหรือหมวดแบงค์
ทำร้ายร่างกายหลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง
เมื่อฝ่ายชายปันใจไปมีรักใหม่
จูนถูกทุบด้วยของแข็งได้รับบาดเจ็บสาหัส
หมดสติถูกทิ้งไว้ข้างทาง
กระโหลกส่วนหน้าแตกยุบเบ้าตาซ้ายแตก

สมองบวมส่งผลให้ต้องเข้าผ่าตัดหลายครั้ง

ก่อนฟื้นขึ้นมากลายเป็นคนพิการและเสียโฉม
ครอบครัวเข้าแจ้งความสภสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ความรักระหว่างน้องจูนกับหมวดแบงค์

ขณะฝ่ายชายเป็นนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่
เข้ารับการฝึกที่ค่ายธนรัฐอำเภอปรานบุรี
ส่วนน้องจูนเป็นพนักงานข้าราชการประจำค่าย
กระทั่งทั้งสองคนตัดสินใจจูงมือจดทะเบียนสมรส

แต่จุดแตกหักสัมพันธ์รักก็มาถึง
เมื่อน้องจูนจับได้ว่าอดีตสามีปั่นใจให้หญิงอื่น

กลับไม่มีความคืบหน้าใดทางคดี
ร่องรอยและบาดแผลตามร่างกาย
ตอกย้ำความเจ็บปวดในใจ
เรื่องราวของน้องจูนถูกสังคมจับตา

หมวดแบงค์เข้าพบพนักงานสอบสวนสพปรานบุรี

เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาพยายามฆ่า
แต่เจ้าตัวปฏิเสธยืนยันคำให้การเดิม
ว่าเป็นเพียงการทำร้ายร่างกาย
สารมณฑนทหารบกที่สิบห้าอนุญาตให้หมวดแบงค์ประกันตัว
หลังผู้ต้องหายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
พนักงานสอบสวนนำปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ที่ยึดได้จากผู้ต้องหาไปตรวจสอบด้วย
สุนทรีเถาวันแม่ของน้องจูนขอให้ผู้บังคับบัญชา
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
หากพบการกระทำความผิดทางวินัยก็ขอให้ลงโทษ
เพื่อถ่วงความยุติธรรมให้ลูกสาวของเธอ
ขณะนั้นตำรวจยืนยันจะดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรม
ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พาน้องจูนร้องขอความเป็นธรรมกับกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอรับเงินเยียวยาและคุ้มครองพยาน
น้องจูนและผู้เป็นแม่จับมือต่อสู้คดีมานานเกือบห้าปี
จนถึงวันที่ทั้งคู่รอคอย สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบห้า พิพากษาจำคุกหมวดแบงค์หนึ่งปีหกเดือน
จำเลยไม่เคยกระทำความผิดให้รอลงอาญาไว้สองปี
ปรับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท